คุณผู้ชมข่าวนี้ก็สะเทือนใจเหลือเกินค่ะ
คู่รักคู่นึงเขากำลังจะแต่งงานกันเดือนเมษานี่นะ
เขาซื้อบ้านด้วยกันแล้วแล้วทีนี้ฝ่ายชายก็ขับรถกระบะมา
จะมาส่งฝ่ายหญิงไปทำงานข้างหน้าเนี่ยมีรถบรรทุกอยู่อยู่ข้างหน้านะคะ
ปรากฏว่ารถบรรทุกเหมือนกับจะเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ทำให้กระบะเนี่ยเสียหลักแล้วท้ายที่สุดกระบะเนี่ยไปชนกับเสาไฟฟ้ากลางถนน
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฝ่ายหญิงที่นั่งมาในรถกระบะเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
มีภาพจากกล้องหน้ารถด้วยเดี๋ยวขอดูจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนี่คุณผู้ชมดูพร้อมกันนะคะ
ฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหม คือชนกับเสาไฟที่เกาะกลางถนนกระบะคันนี้ค่ะ
ซึ่งอันนี้นี่คุณผู้ชม เราเห็นนะว่ารถสิบล้อน่ะ
เขาตีไฟเลี้ยวมาที่เลนขวาแล้วกระบะตามหลังมาพอดี
แต่เหมือนแบบว่าเปิดปุ๊บจะออกมาเลย ออกเลยใช่แล้วกระบะเองอะ
ก็เบรกไม่ทันหรอกค่ะคุณผู้ชมก็เสียหลักสิคะไปชนกับเสาไฟฟ้าแบบนี้
รถบรรทุกสิบล้อเนี่ยนะตอนแรกจะขับหนีแล้วค่ะ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
เกิดเหตุที่ถนนสุวินทวงหน้าปั๊มน้ำมันปอตท.
หมู่สามตำบลวังตะเคียนที่ฉะเชิงเทราก็ไปเจอกระบะคันที่ประสบเหตุเนี่ยนะคะ
หนึ่งเก้าห้าแปด ปราจีนบุรีสภาพตอนที่ไปถึงเนี่ย
ล้อชี้ฟ้าแล้วมันพังยับเยินเลยอะ คนที่โดยสารมาในรถเนี่ย
เสียชีวิตด้วยนะคะก็คือนางสาวจิราพรนาคนิยมอายุยี่สิบเจ็ดปี
ส่วนคนขับรถคือนายกิตติศักดิ์เกิดผลมากอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นแฟนนุ่ม
ก็เป็นคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะแล้วตอนที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยนะคะ
ทางด้านแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยนะก็เดินทางมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
พอมาถึงแล้วเนี่ยนะคะปล่อยโฮเลยอะจะเดินไปหาร่างของลูกสาวที่เสียชีวิตอยู่ในรถ
ญาติต้องห้ามไว้แล้วก็นำตัวมาสงบสติอารมณ์เดี๋ยวดูจังหวะตอนที่แม่เดินทางมาถึงหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ใจเย็นใจเย็นป้าใจเย็นป้าใจเย็น ป้าใจเย็น จะลงจะลง ป้าตั้งสติ ลูกแค่คนเดียว
โอ้โหเนี่ยคุณแม่หัวอกคนเป็นแม่ใจสลายนะคะคุณผู้ชม
ส่วนนางสาวสุกิตยานาคนิยม เป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ทราบว่าทางแฟนนุ่มแล้วก็น้องสาวเนี่ย
เตรียมจะแต่งงานกันเดือนเมษายนนี้แล้วซื้อบ้านด้วยกันด้วยค่ะ
แล้วก็เตรียมงานแต่งงานเอาไว้แล้วบางส่วนด้วย
แต่พอมาเจอพิษโควิดแบบนี้ก็กำลังวางแผน

แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยคือเมื่อวานนี้ช่วงประมาณสักเกือบทุ่มค่ะ
ตัวแฟนนุ่มเนี่ยกำลังจะมาส่งน้องสาว

เขาทำงานเป็นกะอยู่ในโรงงานไมโครชิป

แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะคะ

แล้วเป็นจังหวะที่กระบะเองก็ขับตามหลังมา

ตกร่องกลางถนนเป็นเหตุสลดแบบที่เกิดขึ้น
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ทางคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะ
เขาพยายามจะขับรถหลบหนี
ตอนนั้นเนี่ยพลเมืองดีต้องช่วยกัน

อายุห้าสิบสองปีที่เป็นคนขับรถบรรทุกเอาไว้ได้
แล้วญาติมารู้ญาติก็โมโห

ก็จะเข้าไปทำร้ายคนขับรถบรรทุก

นำตัวคนขับรถบรรทุกเอามาไว้ในรถของกู้ภัยก่อน
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดว่ายังอยู่ข้างนอก

เพราะว่าญาติของผู้ตายก็เริ่มมามากขึ้นแล้ว
ก็เลยให้ตำรวจสายตรวจคุมตัวไปที่

เพื่อที่จะสอบสวนแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
ทีนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบสภาพ
ตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถอย่างละเอียด
แล้วก็จะสอบสวนคนขับรถบรรทุกสิบล้ออย่างละเอียด
สรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ